พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นลูกค้าไปซื้อหมูที่รถซาเล้งที่พ่อค้าขาย
โฟกัสไปที่หลังรถคันสีเหลืองนะคะแล้วผู้ชายเสื้อสีขาวนั่นนะคะ
เห็นไหมคะล้มทั้งยืนเลยเธอบอกว่าต่อหน้าต่อตาตกใจสุดขีดเลย
เพราะเธอกำลังจะรับเงินทอนจากพ่อค้าหมูรายนี้สักพักหนึ่งเสียงปืนปั้งหนึ่งนัด
แล้วพ่อค้ารายนี้ก็ล้มทั้งยืนเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมฟังให้จบก่อนนะคะไม่ใช่เหตุการณ์คนร้ายมายิงพ่อค้าขายหมูนะคะ
เป็นเหตุการณ์ปืนในกระเป๋าของพ่อค้านั่นแหละที่พกมาด้วยนะฮะ
มันลั่น ลั่นเข้าหน้าอกด้านขวาของพ่อค้าขายหมูคนนี้ จนกระทั่งตอนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บโอ้โ ห
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่จังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีช่วยกันนะคะ
ไม่รอดค่ะสุดท้ายเสียชีวิตนะคะอยากให้ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยสำหรับคนที่พกปืนเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ปืนมันลั่นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้ข้างร้านน้ำชาหน้าหอนาฬิกา
ในเขตเทศบาลเมืองสะดาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ทีนี้ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่านายสุริยะชูทรงหรือว่าแดง
อายุห้าสิบห้าปีเป็นพ่อค้าขายหมูนะคะ
เขาขับรถซาเล้งขายหมูทุกวันในช่วงเช้าอะค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปพบ
ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
แล้วก็ตกอยู่บนตะแกรงเหล็กใต้รถขายหมูนะคะ
แล้วก็มีซองปืนตกอยู่ด้วยหนึ่งอัน

ปรากฏว่าซองปืนมีรอยกระสุนทะลุออกมาจากปากซอง
และกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลของผู้ตายมีรอยฉีกขาดตรงขอบกระเป๋าด้วย
ทีนี้ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าขณะที่ผู้ตายเนี่ย
โน้มตัวจะไปยื่นเงินทอนให้กับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ปรากฏว่าปืนที่อยู่ในกระเป๋าสะพายเนี่ย
ไกลปืนน่าจะไปขัดกับขอบไม้ตรงแผงหมู
แล้วปากกระบอกปืนก็เลยชี้ขึ้นไปทางหน้าอกพอดี
พอโน้มตัวกดลงไปปืนมันก็เลยลั่นใส่หน้าอกของตัวเอง
ทีนี้เราไปถามลูกชายของผู้ตายนะคะ
ลูกชายยืนยันว่าปืนกระบอกนี้เป็นของคุณพ่อ
ปกติแล้วพ่อจะพกปืนในกระเป๋าสะพาย

เพราะต้องขี่รถไปขายหมูในชุมชนต่างตั้งแต่เช้าตรู่ของทุกวัน
ทีนี้เป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานเก้าแล้วค่ะ

แล้วก็ต้องมีการนำหัวกระสุนที่ฝังอยู่ในหน้าอกด้านขวาของผู้ตาย
เปรียบเทียบว่าถูกยิงออกมาจากปืนกระบอกเดียวกันกับของเจ้าตัวหรือไม่
เบื้องต้นคือญาติเองก็ไม่ได้มีการติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะเชื่อเหมือนกันว่า กระสุนปืนที่หน้าอกด้านขวาเนี่ยก็คือปืนของผู้ตายนั่นแหละ
เพราะภาพวงจรปิดมันก็ชัดเจนไม่ได้มีคนไปทำร้ายเขา